ครึ่งแรกนะครับฉลามชนที่เหนือกว่ามาได้สี่ประตูจากสุภวุฒิเถื่อนกลางหนึ่งลูก
สอน ศักดิ์ภูลจังหรีดนะครับแล้วก็ยิงคนเดียวสองลูกและอีกลูกจากโรเบโด
ครึ่งหลังครับไม่มีผ่อนครับสำหรับชนบุรีนะครับมาได้เพิ่มอีกสามลูกจากสุภวุฒิเถื่อนกลาง
ก็ชนะไปแบบท่วมท้น เจ็ด ประตูต่อหนึ่งนะครับ และไปปิดท้ายที่คู่ที่มีประตูมากที่สุดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอย่างบางกอกซิตี้ที่พบกับนครราชสีมา วี วัน ครับ
ผลปรากฏว่าบางกอกซิตี้ชนะไป แปด ประตูต่อ เจ็ด ครับ ได้ประตูชัยในช่วง สิบสี่ วินาทีสุดท้ายนะครับ
การท่าเรือนะครับจะพบกับทีมมภาคขอนแก่นโดยจะเตะในเวลาสามทุ่มครึ่ง